มีอีกเรื่องหนึ่งอยากให้ตำรวจช่วยกันค่ะไปที่กำแพงเพชรกันหน่อย
ชาวบงชาวบ้านเด็กเล็กลูกแดงแม้กระทั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้หญิงคุณ

ชั้นในหายทั้งราวหายทั้งราวนะคะไม่ใช่แค่หยิบไปบางตัว

เหลือแต่ราวตากผ้านะโอ้โหเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเสียเงินไปเป็นพัน
หลายพันคือมันจะถึงหมื่นอยู่แล้ว ประเด็นคือยังจับไม่ได้ไง ยังไม่รู้เลยด้วยว่าคือใครนะคะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอคลองขลุงนะคะ ครับ
หนึ่งในผู้เสียหายก็คือนางเบญชายายอดบัวผันอายุสามสิบหกปี
เธอก็เล่าบอกว่าตากชุดชั้นในเอาไว้ตรงข้างบ้าน

แล้วเธอก็ออกไปตลาดนัด
พอช่วงค่ำประมาณสักสองทุ่มกลับมาถึงบ้าน
เฮ้ย ก็จำได้ว่าตากชุดชั้นในไว้นี่นา ครับ
ทำไมราวมันโล่งขนาดนี้อะ
ไม่ได้มีใครเก็บไปให้ด้วยปรากฏหายค่ะยี่สิบกว่าตัว
ไม่เหลือให้ดูต่างหน้าแม้แต่ตัวเดียว

ส่วนใหญ่มันคือชุดชั้นในมียี่ห้อค่ะ

เท่านั้นแหละคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก
ส่วนหนึ่งเห็นใจแหละแต่ส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า

และเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน

คือคือ เยอะเยอะตากไว้ตากไว้ประมาณยี่สิบกว่าตัว

หายหมดเลย อืมที่บ้านไม่ได้มีกล้องวงจรปิด

ก็มีสงสัยอยู่แต่ทีนี้เราก็เอ่ยชื่อเขาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหลักฐาน
คือมันตามหาของไม่ได้เราก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ชุดชั้นในที่หายนี่คือเฉพาะของผู้หญิงอย่างเดียว
ใช่ค่ะของผู้หญิงอย่างเดียวกางเกงชั้นในก็ของผู้หญิง
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเข้าใจถึงความลำบาก
การหาซื้อชุดชั้นในมันแพงคุณ

เอาไปดูอีกคนนึงค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางวราพรมานิมิตร
โดนเหมือนกันเกลี้ยงเลยตากชุดชั้นในเอาไว้ช่วงเช้า
ออกไปทำธุระนอกบ้านกลับมาถึงช่วงบ่ายนะคุณ

นี่คือพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะชุดชั้นในเธอหายเกลี้ยงเลยเหมือนกัน
ใครแปลกหรืออะไรผิดปกติบ้างไหมเพื่อนบ้านบอกไม่มีไม่มีเลย
แถมที่สำคัญหมาไม่เห่า ก็เลยสันนิษฐานกันว่า หรือจะเป็นคนในพื้นที่
หมาก็เลยไม่เห่าเพราะปกติถ้าเป็นคนแปลกหน้าหมาต้องเห่าแล้วไง

บอกว่าชุดชั้นในของเธอก็โดนขโมยไปเหมือนกัน
แต่ว่าของเธอเนี่ยโดนไปก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้ว
แล้วก็มีชาวบ้านไปเจอในป่าข้างทางใกล้หมู่บ้าน
รวมถึงชุดชั้นในของคนอื่นที่ถูกขโมยไปด้วย
มีทั้งของหลานสาวแล้วก็ของผู้สูงอายุในบ้าน
เหมือนลักษณะคือจะมาแอบก่อเหตุช่วงกลางคืน
ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่

เดือดร้อนจริงค่ะช่วยตามจับให้ได้ทีนะคะไอ้คนขโมยชุดชั้นในเนี่ยมันเป็นใครมาจากไหน